ตามกันต่อค่ะสำหรับประเด็นบอลกฤษณะที่ไปทำร้ายร่างกายลูกชายในพลที่มาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งมาหลายวันแล้วก็พาดหัวข่าวแล้วก็มีภาพข่าวด้วย
บอลมอบตัวนอนคุกหนึ่งคืนบอลกฤษณะพร้อมลูกน้องรวมสี่คน
ต้องนอนคุกหนึ่งคืนหลังทนความกดดันไม่ไหวเพราะถูกศาลออกหมายจับและโดนไล่ล่าทั่วเมือง
ให้ทนายพาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกบิ๊กภาคห้าร่วมสอบปากคำเครียด
คือตำรวจเชียงใหม่เนี่ยเขาสอบปากคำเขาบอกว่ายังสอบไม่เสร็จไม่ให้ประกันตัวด้วย
นอนห้องขังไปก่อนคืนหนึ่งเดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยจะไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่ค่ะ ก็นำตัวนายกฤษณะอมิตรศูนย์หรือบอล
พร้อมลูกน้องอีกสามคนกลับเข้ามาในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาบนโรงพักนะคะ
หลังจากบอลกฤษณะผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส
ได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนพร้อมลูกน้องอีกสามคน
คือตำรวจเนี่ยเขาแยกสอบสวนสอบเครียดเกือบเจ็ดชั่วโมงคุณผู้ชม
จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาไปให้แพทย์ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตเขาบอกสีหน้าของบอลเนี่ยดูอิดโรยมากเลยนะ
ระหว่างที่ตำรวจนำบอลไปสอบสวนเนี่ยดูหน้าตาแบบไม่ค่อยสู้ดี
บอลพาแม่บอลพาลูกสาวมาด้วย
แต่เห็นว่าดึกมากแล้วแล้วตำรวจก็ยังสอบไม่เสร็จ
ก็ได้ให้คนติดตามพาลูกพาแม่กลับบ้าน
ออกไปทางประตูหลังหลบนักข่าวไปนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวก็สังเกตในผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ใส่เสื้อสีขาวดำเป็นลายขวางกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ก็ไปนั่งรอบอลกฤษณะอยู่
พอบอลกลับจากโรงพยาบาลก็คอยกันไม่ให้นักข่าวถ่ายภาพนะคะ
ก็บอกว่าสงสารลูกสาวของบอลสิบขวบแล้ว
บอลเองก็ตะโกนพูดคุยกับหญิงสาวคนนี้แล้วเรียกแม่
เรียกหญิงสาวคนนี้ว่าแม่แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้แก่นะ
ไม่ได้เป็นแบบเป็นแม่คุณบอลแต่คุณบอลเนี่ยตะโกนเรียกว่าแม่
ด้านพลตำรวจรีชูรัตน์ปานเง่ารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
บอกว่าตอนนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ต้องหาแล้ว
ซึ่งผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ในช่วงมอบตัวตอนเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยบอลกฤษณะบอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ถ้าผิดจริงก็ยินยอมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายค่ะ
จริงอยากแค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อวานผมได้ไปสอบปากคำ
นานกว่าเกือบสิบชั่วโมง ทีนี้ครับก็เลยไม่ด้วยความเราเครียด
ช่วงนี้เราไม่ได้หลับมา สามสี่ วัน ก็เลยหลับ
แล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับ
ผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับ
ถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าความยุติธรรมน่าจะช่วยผมให้รอดจากความผิดได้นะครับ อืมนะคะ
คุณบอลกฤษณะก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อละ

รอฟังเสียง รอฟังกันอยู่นะคะก็บอกว่า
ก็จะมาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

พันตำรวจเอกอดุลสมนึกผู้กำกับการสภ.ช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
บอกว่าทางญาติได้ยื่นหลักทรัพย์ แปดแสน บาทขอประกันตัว
แต่ทางผู้บังคับบัญชาบางท่านเนี่ย
สั่งให้สอบผู้ต้องหาทั้งสี่คนในบางประเด็นเพิ่มเติม
ซึ่งตัวเองก็มีอำนาจในการพิจารณาคำร้อง
ยื่นประกันตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่ง สิบนาฬิกาวันนี้นะคะ
ก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ไปขออำนาจฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ
เวลามีประเด็นดราม่ามีประเด็นใหญ่ๆมีวลีเด็ดๆเกิดขึ้น

ใช่ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ ไวในเรื่องการนำเสนอ

คราวนี้เรื่องราวของคุณบอลเองก็
มีมาถูกล้อเลียนอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกัน

บอกว่าดาราเข้าอยู่มีกาดมากั้นไม่ให้เข้าห้องน้ำ
แต่มีห้องน้ำหลายที่นะคะที่เขาติดป้ายเลยบอกว่า
ห้องน้ำนี้ใช้ร่วมกับดาราได้นะจ๊ะ

ว่าเขามีการจิกกัดอะไรกันยังไงบ้างอะนะ

โพสต์ภาพป้ายห้องน้ำชายที่ไม่ใช่ป้ายธรรมดา
เพราะมีวงเล็บข้างล่างนี่ไง
ห้องน้ำชายวงเล็บใช้ร่วมกับดาราได้
ภาพนี้ก็ถูกใจชาวเน็ตหลายคนนะคะ
แชร์กันไปกว่า สองพัน ครั้งเลยทีเดียว
ทำคลิปวิดีโอล้อเลียนกระแสดราม่านี้
ประเด็นที่ว่าห้ามเข้าห้องน้ำนี่แหละไปดู
กัน ไม่ได้ครับดาราเข้าอยู่ เฮ้ย กูเนี่ยคน
ลูกพลตำรวจเอกพ่อกูนี่พอต.
พลตำรวจตรี แน่อะ พ่อค้าตั๊กแตนต้อ

มีเสียงแบบเสียงตึ้งให้ตลก มีเสียงกล้องมีเสียง
เพจติดตลกไงเขาก็ตามคอนเซ็ปต์

เป็นแฟนเพจเฟซบุ๊คร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งค่ะ

ห้องน้ำดาราเชิญชั้นสอง
เพื่อความสะดวกและความสบายใจของคุณลูกค้า
ทางเรายกห้องน้ำชั้นสองให้สำหรับดาราเป็นส่วนตัวเลย
และเรายังมีกาดคอยดูแลหากกระดาษทิชชู่หมด

เออมีนะจ๊ะตอนท้าย
ส่วนปิดท้ายคุณผู้ชมเป็นภาพการ์ตูน
จากหลายแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังนะคะ
ออกมาวาดภาพล้อเลียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพจจอร์ดแปดริ้ววาดเป็นภาพตอนลูกในพลถูกทำร้ายเนี่ยค่ะ
ส่วนเพจสมาคมคนรัก

โพสต์ภาพรวมกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แน่นอนมีดราม่าเรื่องลูกชายนายพลรวมอยู่ด้วย
หรืออีกเพจนึงค่ะวาดการ์ตูนล้อเลียนเรื่องกล้องวงจรปิด
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนรวยและคนธรรมดา